มาดูคดีพ่อตายิงลูกเขยที่จังหวัดตรังนะฮะ
ยิงร่างพลุนเลยคุณสิบห้านัดจนลูกเขยเสียชีวิตคาที่
พ่อตาเนี่ยโกรธฮะโกรธเพราะว่าลูกเขยคนนี้จริงแยกทางแล้วก็แยกกันอยู่กับลูกสาวของเขานานแล้วนะ
แต่ไม่ยอมแบบไปไหนกลับมาราวีลูกสาว
พ่อตาก็เลยไม่ไหวแล้วไปยิงนะฮะ
และสุดท้ายพ่อตาก็โดนจับเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะตำรวจสพรัศดาจังหวัดตรังตรวจสอบบ้านปูนชั้นเดียวหมู่สี่
ที่บ้านทอนเหรียญตำบลเขาไพรอำเภอรัศดานะฮะ
พบศพของนายประพันธ์น้ำแก้วหรือว่านายบ่าวอายุ สี่สิบหก ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมบริเวณด้านหน้าและด้านหลังทั่วร่างกายเลยคุณ
จำนวนประมาณสิบห้านัดครับเสียชีวิตจมกองเลือด
ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนกว่า ยี่สิบ ปลอกแล้วก็หัวกระสุนปืนหลายหัวตกอยู่
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนฮะก็คือนายนิคมคงจันทร์อายุหกสิบสี่ปี
เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านซึ่งเป็นพ่อตาของผู้เสียชีวิตนี่แหละฮะ
มอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
รับสาภาพโกรธแค้นฮะโกรธลูกเขยคนนี้เพราะว่าลูกสาวเนี่ยฮะ
ถูกลูกเขยหาเรื่องทะเลาะอยู่บ่อยครั้ง ทีนี้ทนไม่ไหวฮะก็เลยก่อเหตุยิงครับ
ทีนี้ถูกแจ้งข้อหานะฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของข้อหาพรบอาวุธปืนครับ
ขณะที่นางสาวสุนาบรีคงจันทร์อายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
เปิดเผยบอกว่าจริงแล้วเธอกับผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เคยอยู่กินกันมามีลูกด้วยกันสี่คน
หนึ่งในนั้นมีลูกพิการอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเธอกับผู้ชายไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะ
แล้วก็แยกกันอยู่มาหกปีแล้วเพราะทนไม่ไหวฮะ
ผู้ตายมักจะเสพยาเสพติดเป็นประจำแล้วก็ชวนทะเลาะเธอบ่อยครั้ง
หึงหวงด้วยคุณนะไปทำงานไม่ได้เลยคุยกับใครไม่ได้เลย
วันเกิดเหตุเนี่ยแม้แยกกันอยู่แล้วแต่ฝ่ายชายยังตามมาราวีถึงบ้าน
จะขอกลับมาอยู่ที่บ้านนี้ด้วยพูดจาข่มขู่แบบนี้ครับ
บอกว่าถ้าไม่ให้กูอยู่ไม่กูตายมึงก็ตาย

ทีนี้ด้วยความกลัวนางสาวสุนารีก็เลยขี่รถจักรยานยนต์
ไปบ้านพี่สาวของผู้ตายซึ่งอยู่ใกล้ห่างไปประมาณร้อยเมตร
แล้วก็โทรตามลูกสาวของเธอให้มาคุยกับพ่อซะ
แต่สุดท้ายคุณได้ยินเสียงปืนดังออกมาจากบ้านนี้
แล้วก็มาทราบจากลูกสาวว่าอดีตสามีเธอ
ถูกพ่อเธอยิงเสียชีวิตไปแล้ว

ตรวจสอบประวัติผู้ตายก็มีคดียาเสพติดมาก่อนหน้านี้นะครับ